ไม่เคยเห็น วอลเลย์บอลก็มี กีฬาประเภทอื่นก็พอมีนะครับแต่ มวยเนี่ย ไม่เคยเห็น ว่ายน้ำไม่มี นะครับว่ายน้ำไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะครับคือกีฬาประเภทนี้นะครับมวยเนี่ยจริงๆมันมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของ การการต่อยเนี่ยครับ อืมใช่ค่ะ ว่ายน้ำได้ไหมว่ายน้ำ ไม่มีฮะครับ
เวลาบางครั้งเนี่ยเราอย่างเห็นไหมครับอย่างเชือกหรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะทำให้ คือไอ้ สะบัดอะไรได้
อย่างเสื้อผ้านี่ก็มีผลเหมือนกันแต่อันนี้เขาอนุญาตแล้วนะครับ
แต่อนุญาตยังไม่ทั่วโลกไปดูหน่อยเรื่องราวนี้นะครับ
อามายาซาฟาวัย สิบหก ปีครับได้รับอนุญาตภายใต้ข้อยกเว้นขององค์กรมวยสหรัฐ
ยังเป็นวงกว้างไม่มากนะครับอยู่ในประเทศแค่นั้นเอง
ก็สามารถแต่งกายแบบปกปิดที่มีทั้งเสื้อแขนยาวกางเกงและรูปที่เห็นเนี่ยนะครับ ครับ
แล้วก็เธอบอกว่าดีใจมากนะครับที่ได้ใส่ชุดนี้แข่งขันนะครับเธอ
อย่างที่เราทราบกันนะครับที่เขานับถือภาษาอิสลามเนี่ยเขาจะค่อนข้างเคร่งครัดนะครับผู้หญิง
เนื่องจากว่าองค์กรมวยสหรัฐก็มีระเบียบให้นักมวยแต่งกายด้วยชุดเสื้อกล้ามเกงขาสั้นเท่านั้น
แต่วันนี้เราเห็นแล้วนะครับในชุดสีดำเธอทำตามสิ่งที่เธออยากทำได้แล้ว
ต้องชื่นชมนะครับบางเรื่องเนี่ยมันอนุญาตกันได้ แต่ก็ต้องดูว่าผลที่ตามมามันจะมีผลหรือเปล่า
ถ้าอย่างที่เราบอกกันเกิดเหตุการณ์อย่างที่ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเช่นเรื่องของการที่เสื้อผ้าอาจจะไปทำให้นักกีฬาบาดเจ็บขวดอะไรเงี้ยนะครับ
มันมันไม่แน่เหมือนกัน เรียบร้อยครับเรียบร้อยดูจากชุดแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับ แต่นี่เขาเก็บเรียบร้อยนะ
ไฟล์นี้เธอก็แพ้นะครับเธอแพ้ให้กับทางอิซาเบลล่าเฮนริกสันแต่เธอบอกว่าผลแมตช์ชนะเนี่ยมันไม่สำคัญแล้ว
หลังจากนี้เป้าหมายของเธอคือการสู้ต่อไปบนเวทีในสิ่งที่เธออยากจะเป็น
แล้วก็อีกเรื่องสำคัญก็คือการที่ได้ชกในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น
แล้วว่าเธอนั้นอยากจะชี้แจงนะครับกับทางสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนาชาติ
หรือว่าไอบ้าก็ให้อนุมัติการขึ้นชกในการแต่งเครื่องแบบแบบนี้นะครับ

ก็เริ่มแล้วที่จะผ่อนปลนกันบ้าง
ในบางเรื่อง แต่ชุดนี้ก็แบบรัดมากเหมือนชุดดำน้ำนะครับที่แบบรัดติด
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของการต่อสู้เพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีเวทีแสดงความสามารถ ค่ะ ใช่ครับ
ตามลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับหลายประเภทกีฬาก็เริ่มเห็นกันแล้วที่เราเห็นกันนะครับ
แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าทุกกีฬานั้นทุกประเทศมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมอยู่แล้วนะครับ
ผลการแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศอาจจะไม่เท่ากับมิตรภาพที่เราได้เห็นกันนะครับ
ถึงแม้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่สุดท้ายเชื่อเถอะครับ
กีฬาเนี่ยมันสร้างมิตรภาพให้กับทั่วโลกแล้วก็ใช้กีฬาในการเชื่อมสัมพันธ์นะครับ